เซลฟี่ฟังทางนี้เพราะว่าวันนี้มิ้นมีสถานที่เซลฟี่ใหม่ของยโสธรมาแนะนำกันนะคะ
สวยงามแบบนี้เลย ใครจะรู้ว่านี่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนะ
จริงแล้วเนี่ยบ่อน้ำอันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นบ่อลูกรังร้างของเอกชน
พื้นที่กว่าสิบไร่ค่ะคือเขาขุดหน้าดินแล้วก็ลูกรังไปก่อสร้างถนน
แล้วก็ปล่อยบ่อนี้ทิ้งไว้นานกว่าสิบปีจนมันมีน้ำขังกลายเป็นบ่อน้ำสีเขียวมรกต
อยู่ที่บ้านสะเดาตำบลตาดทองอำเภอเมืองนะคะ น้ำในบ่อเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตสวยงามก็จริง
แต่ยังไม่มีใครเคยไปสำรวจนะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันลึกเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเรื่องลงเล่นน้ำเนี่ยพักเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงไปเล่น
แต่เรื่องถ่ายรูปธรรมชาติเซลฟี่สวยงามไปกันเลยเต็มที่นะคะ
มีช่างภาพอิสระต่างเข้ามาเก็บภาพไปโพสต์ลงโซเชียลเยอะแยะมากมาย
จนตอนนี้ที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่อีกแห่งหนึ่งของยโสธรไปแล้วเรียบร้อย
ใครอยากไปถ่ายรูปแกรนแคนยอนยโสธรไปได้เลยนะคะ ใช้ถนนเส้นยโสธรอำนาจเจริญ
มุ่งหน้าวัดป่าคำม่วงในตำบลตาดทองอำเภอเมืองยโสธรค่ะ แต่ดูจากน้ำแสดงว่าน้ำสะอาดเพราะว่ามีปลาอยู่
ปลาอยู่ มีปลาอยู่มีปลาอยู่แล้วตรงโขดหินตรงเนินดินนะ
คุณผู้ชมนะมันเป็นสีเหมือนออกชมพูชมพูเนอะชมพูแล้วตัดกับน้ำสีเขียว
มันก็เออมันก็แปลกดีเหมือนกัน ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะอย่า
อย่าเพิ่งลงไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันสีเขียวมันเกิดจากอะไรหรือเปล่า
แร่ธาตุอะไรอาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ก็ได้
ใช่แล้วมันก็ลึกแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้นะคะเผื่อเกิดอันตรายเอาไปถ่ายรูปกันเฉยก่อน
ถ่ายรูปเซลฟี่กันไปแล้วก็โพสต์ใน โซเชียลสวยๆและการเช็คอินกันไป อืม ใช่